ต้องบอกว่าเขาหล่อแล้วเป็นแบบเด็กยอดกระตันอยู่

หลังจากที่ร้องเพลงนางฟ้าซึ่งเป็นซิงเกิ้ลใหม่ที่พี่เกอร์ทำคู่กับน้องขมิ้น

เพราะว่าวันแรกที่น้องทิกเกอร์เตอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยการร้องเพลงนี้ให้ฟัง
นิโคกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
แม่เหมือนเป็นนางฟ้าของผม ค่ะ
แม่เหนื่อยขนาดไหนแม่ก็ยังอยู่กับผม
ปีนี้นะคะทิกเกอร์ก็เตรียมพาแม่ไปทานข้าว
รับบทลูกน้อยสายเปย์ค่ะเพราะว่าปีนี้ทิกเกอร์บอก
พี่ผมมีเงินเก็บแล้วผมพาแม่ไปเที่ยวได้แล้ว

เพลงนางฟ้ากับที่ที่มีคามินมาร่วมในเพลงด้วยครับ
ทำให้ผมรู้สึกว่าการที่ผมได้เป็นศิลปินและได้ทำสิ่งนี้ให้กับคุณแม่
จริง ในในคลิปอะครับในคลิปทุกคนก็จะเห็นว่าผมหัวเราะเยอะมาก
เพราะผมก็ผมเขิน ผมเขินมากครับ

ฝ่ายชายแอบทักแชทไปหาหน้ากากผักขมปี
ชุดนี้มันก็ตรงนะคะคุณผู้ชมโดยน้องแอลลี่แจงว่า
ยังไม่ได้ดำเนินคดีอะไรนะคะแค่แบบบอกพี่ที่ออฟฟิศไว้เฉย
ถ้ามีรอบหน้าหนูจัดการนะคะ หวานแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะกับอาชีเนี่ยเคยเจอกันครั้งเดียวในชีวิต
เมื่อตอนสองสามขวบออกงานด้วยกัน จำไม่ได้แล้ว
สรุปเลยก็คือแอลลี่ไม่เกี่ยวจ้า
ตกใจเหมือนกันค่ะว่ามาได้ยังไง
แต่ว่าหนูก็เลยคุยกับทางค่ายแล้วก็คุยกับอากึ้งด้วยว่า
ถ้าเกิดว่ามีข่าวนี้อีกที่ไม่ได้เป็นเรื่องจริงก็น่าจะต้องดำเนิน ทางการคดีกฎหมาย

เคยได้ยินชื่ออาชิจากแค่พ่อแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็น่าจะเคยเจอตอนประมาณอายุสองสามขวบ
ลี่ฝากบอกด้วยนะคะว่าลูกดาราไม่ได้สนิทกันทุกคน
จริงอันนี้เรื่องจริงคือเราก็จะว่านี่เธอเป็นลูกดาราต้องรู้จักคนนี้

เขาก็อยู่กับคนละแก๊งคนละอะไรเนาะ ใช่
ก็อย่าไปเมาส์มอยกันไปแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ